เวลาใช้รถใช้ถนนเคยไหมเวลาขับรถไปบนท้องถนน
เวลารถเสียเนี่ยเราก็รู้สึกแย่พออยู่แล้วอะ
แต่ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าเนี่ยคุณ
คุณเป็นต้นเหตุของรถติดนะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาข้อหาคือ
นำรถไม่มั่นคงแข็งแรงมาใช้บนถนน
โอ้โหพอเป็นแบบนี้เนี่ยคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเลยสิคะ

แล้วก็ต้องฟังทางฝั่งตำรวจเขาชี้แจงด้วย

ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือดูครับดู

นั่นแหละครับผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นความผิด
ความผิดข้อหานำรถที่ไม่มีสภาพมั่นคงแข็งแรงมาใช้ในทาง
มันทำให้เกิดเขาเสียผลประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยครับ
ถ้าเขาฟ้องคุณทางแพ่งคุณรับผิดชอบไหวไหม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่รถกำลังติดขัดอยู่ด้วยนะฮะ
การจราจรติดขัดหนึบเลย
เพราะว่าอะไรรถของผู้หญิงคนนี้เขาเสียอยู่เลนขวา
แล้วมันขยื่นรถไปไม่ได้แล้วก็เป็นต้นเหตุของรถติด
และแถวนั้นมีการก่อสร้างถนนอยู่พอดี
ใช่ค่ะจังหวะที่เขาถ่ายคลิปได้นี่แหละ

แล้วก็บอกว่ารถที่เอามาใช้เป็นความผิดฐาน
นำรถไม่มั่นคงแข็งแรงมาใช้บนถนน
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ย
คุณจะต้องรับผิดชอบนะจะรับผิดชอบไหวไหม
คนเนี่ยวิภาควิจารณ์กันเยอะพอแชร์คลิปนี้
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าอ้าวก็ใครอยากจะให้รถเสียล่ะ
แล้วอีกฝ่ายนึงเนี่ยคือที่เขาบอกว่า
เป็นหน้าที่ของเจ้าของรถที่ต้องตรวจสภาพรถก่อนใช้งาน

ความคิดความเห็นก็มีสองฝั่งเหมือนกัน
นะครับบางคนก็บอกว่าตำรวจมาก็แทนที่จะช่วยทำไมไม่ช่วยล่ะ
อยู่ก็มาแจกใบสั่งช่วยเคลียร์สถานการณ์ตรงนี้ก่อนได้ไหม
ทีนี้พอเห็นคลิปแล้วเนี่ยทีมข่าวของเราก็ต้องไปตรวจสอบนะ
ว่ามันเกิดขึ้นยังไงข้อได้จริงเป็นยังไงก็ไปค่ะ
ปรากฏว่าไปตรวจสอบคลิปนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนพระราม๒
ทางขึ้นทางด่วนพระรามเก้าขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะ
ก็สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงรอดผล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานสแหมดำ
ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีรถจอดเสียอยู่บริเวณช่องทางด่วนด้านขวา
รถก็เลยติดยาวยาวไปถึงสมุทรสาครคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วตำรวจเนี่ยประสานรถยกของเอกชนนะคะ
เคลื่อนย้ายรถไปจอดในที่ปลอดภัย
แล้วตำรวจไม่ได้มีการออกใบสั่ง
ไม่ได้มีการเปรียบเทียบปรับเห็นไหม
ถึงบอกแล้วว่าต้องฟังฟังข้อมูลทั้งหมด
คือตำรวจเขาก็ยืนยันนะเขามาช่วยเหลือประชาชนเรียบร้อย

ใช่ค่ะแล้วก็ในคลิปเนี่ยที่บอกว่าตำรวจเนี่ย
พูดบอกว่าอ้าวคุณเดี๋ยวผมจะแจ้งข้อหานะนำรถที่ไม่มั่นคงแข็งแรงมาใช้บนท้องถนน
เดี๋ยวคุณจะระวังนะจะรับผิดชอบไหวไหมถ้า
ว่าคนที่เขารถติดเขาเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง
เรื่องนี้ทางด้านผู้กำกับบอกนะคะ
บอกว่าได้เรียกตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่มาพูดคุยแล้ว
แล้วก็ตักเตือนแล้วด้วยว่าจะต้องใช้คำพูดให้เหมาะสมกับประชาชน
ยืนยันด้วยนะคะว่าในข้อกฎหมาย
ถ้าเกิดประชาชนนำรถที่ไม่พร้อมต่อการใช้งานมาขับขี่มาใช้งานบนท้องถนนเนี่ย
ตำรวจมีสิทธิ์แจ้งข้อหาตามพรบจราจรทางบกได้
เพราะว่ากฎหมายระบุให้ประชาชนจะต้องตรวจสภาพรถ
ให้มั่นคงแข็งแรงก่อนที่จะนำมาใช้งาน
แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุต่อผู้อื่น
คือมันต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าความผิดนั้นคือเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่ารถมันจะมันซ่อมเอ่อมันไม่พร้อม
คือรถมันเก่ามันอะไรมันเสียอยู่
แต่ยังเอาออกมาใช้อันนี้ผิด
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงอันนี้ก็ไม่ถือเป็นความผิดนะคะ
ซึ่งกรณีนี้ตำรวจให้การช่วยเหลือและไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไร
เมื่อวานนี้แฟนเพจเฟซบุ๊คงานจราจรสแหมดำก็ชี้แจงเรื่องนี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบ กันยายนนะครับ

และตำรวจที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือดาบตำรวจสมพรอินทศรผบหมู่ จราจรของสน.ค่ะสแหมดำ
ทำหน้าที่ในการอำนวยการจราจรนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนยืนยันแบบนี้นะครับ
ช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนรถสีเขียวคันเมื่อกี้ออกเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ที่จะแจกใบสั่งแก่ผู้ขับขี่ท่านนี้แต่อย่างใดนะครับ